หลังจากเข้าสู่ฤดูหนาวมาตั้งแต่กลางเดือน

กรุงก็ได้สัมผัสอากาศเย็นกันบ้างแล้วนะครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามคาดการณ์เรื่องของการเข้ามาของพายุกับลมหนาวที่มาพร้อมกัน
ณตอนนี้ก็ทำให้คนกรุงนั้นได้เจอกับอากาศเย็นในช่วงเช้า

ก็ทำให้ในช่วงนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของฝนที่จะยังคงมีโอกาสตก
ในบริเวณพื้นที่กรุงเทพหานครรวมไปถึงหลายพื้นที่นะครับ
เพราะว่าขณะนี้เองหย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวจากพายุลูกดังกล่าว

ซึ่งการสลายตัวเข้าสู่เมืองไทยของเรา
จึงทำให้ลักษณะการตกของฝนนั้นอาจจะไม่ได้เคลื่อนที่เร็วเหมือนผ่านเวียดนามผ่านกัมพูชา

ดังนั้นจุดที่ผ่านในแต่ละจุดก็จะมีความช้ากว่าเดิมนะครับ
จุดที่อาจจะต้องระวังหน่อยก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แล้วก็ภาคตะวันออกเชียงเหนือตอนล่างนะครับ
หลายจุดก่อนหน้านี้เจอกับเรื่องของน้ำท่วมขังทีนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ
สังเกตว่ามีการแผลลงมาถึงบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
จะเป็นบริเวณแถบชายแดนที่ติดกับลาวติดกับพม่าสักส่วนใหญ่

ในช่วงค่ำนี้ก็จะค่อยเคลื่อนตัวมาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็ไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับ
พรุ่งนี้เช้าอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ
บริเวณพื้นที่ตอนกลางภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
จุดที่ต้องระวังหน่อยก็คือในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตรงนี้
สังเกตว่ามีการก่อตัวของกระแสลมหมุนวนตรงนี้นะครับ

ทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย

นี่คือลักษณะอากาศในช่วงเช้าวันนี้นะครับ

ดังนั้นช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
ใครจะวางแผนทำกิจกรรมก็ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ